คุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปต่อที่กู้ภัยกู้ภัยใจพระนะคะ

ถึงจะยุตินะคะการแจกเงินในชุมชนแล้วเนี่ย
ก็ไม่ลืมสัญญาค่ะที่จะไปช่วยเหลือน้องช้าง

โดยเมื่อวานนี้ค่ะทั้งพี่บินแล้วก็พี่เอกพันธ์นะคะ
พร้อมทีมมูลนิธิร่วมกับตันยู
นำรถพ่วงสิบแปดล้อค่ะแล้วก็รถกระบะอีกสิบคัน
บรรทุกผักผลไม้จากตลาดไทยขนมาเต็มเลยค่ะคุณผู้ชม
ทั้งกล้วยสับปะรดข้าวโพดแตงกวากะหล่ำปี

เพื่อไปมอบให้ที่วังช้างอายุทยาค่ะ

พี่บินค่ะถึงกับนั่งกับพื้นก้มกราบช้าง
มารอต้อนรับขบวนด้วยนะคะ
ก่อนเดินไปกราบไหว้สารประกรรมช้างค่ะ
ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่คู่กับวังช้างอายุทยา

เป็นไงบรรยากาศนี่มันแบบยิ่งใหญ่นะ

โอ้ค่ะคุณผู้ชมจากนั้นนะคะก็ได้ไปร่วมกันรับขวัญช้างน้อยเพศเมียค่ะ
ที่เพิ่งลืมตาดูโลกนะคะออกมาเมื่อคืนวันศุกร์ที่ สิบห้า พฤษภาคม
ซึ่งเป็นลำดับช้างที่ตกลูกในพเนียดเชือกที่แปดสิบสาม
ซึ่งพี่บินนะคะแล้วก็พี่เอกพันธ์ก็เปิดใจค่ะ
ว่ารู้สึกดีมากเลยนะคะที่มาช่วยช้าง
เพราะเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองประเทศไทย
ช่วงโควิดทราบว่าทุกคนเดือดร้อน

ซึ่งก็จะช่วยเท่าที่ทำได้
ตอนนี้ดูช้างบางตัวเนี่ยจะผอม เพราะหนึ่งจากเรื่องอาหาร
จากเรื่องรายได้ที่เข้ามาในในพะเนียดเนี่ยไม่ค่อยไม่มีเลยมาสองเดือน
แล้ว สิบล้อเนี่ย ถ้าไม่พอยังไงแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะกลับไปที่ตลาดไทยใหม่
นะครับเพราะว่ามีหลายคนพี่น้อง มีแม่ค้าอีกโอ้โหเป็นร้อยคนเลย
พร้อมที่จะสนับสนุนพร้อมที่จะมอบทั้งข้าวโพดทั้งกล้วยทั้งอะไรมาให้เรา ส่วนวันนี้นะคะ
อัปเดตหน่อยละกันค่ะในการช่วยเหลือของพี่บินนะคะพี่บินเองเนี่ยก็ไปแจกเงินช่วยเหลือคนยากไร้ต่อ
ที่มูลนิธิร่วมกับตันยูสำนักงานบางพลีค่ะจังหวัดสมุทรปราการ
โดยช่วยเหลือกว่า สองพัน ครอบครัวนะคะ ติดตามภาพบรรยากาศได้ทางบันเทิงไทยรัฐวันพรุ่งนี้เช้า
กับชาวบ้านเนี่ยน่าจะอยู่ที่ สามถึงสี่ ล้านบาทเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมารอดูบรรยากาศอีกทีหนึ่งนะคะ